เขาขับรถไปงานแต่งของเพื่อนเสร็จงานแต่งแล้วกำลังขับรถกลับครับ
ปรากฏว่าจังหวะที่กำลังขับรถกลับอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะ ไปประสานงาชนอย่างจังกับรถบัส
แล้วมันมีจังหวะที่รถบัสเนี่ยชนจนบดบี้หน้ารถเก๋งคันนี้พังยับเยินพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ในรถมีสี่คนตายสามสาหัสอีกหนึ่งดูภาพนะครับ เก๋งคันนั้นแหละฮะ
คือขับมาด้วยความเร็วแล้วเหมือนมีจังหวะที่เขาเหมือนกินเลนไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วจังหวะนั้นรถบัสพุ่งมาพอดี ประสานงาอย่างจัง
แล้วชนจนตกข้างทางครับรถเก๋งถอยหลังตกข้างทางไป
และสภาพหน้ารถคือ บุบบูบี้เลยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
รถเก๋งสีขาวคันนี้เพิ่งจะกลับมาจากงานแต่งไปงานมงคลสมรสมา
ขากลับกลายเป็นว่าสุดท้ายตายสามเจ็บสาหัสหนึ่ง
ต้องจัดงานศพฮะ จากงานแต่งเพียงแค่ระยะเวลาสั้น
กลายเป็นว่ามันต้องจัดงานศพซะแล้ว
สภาพหน้ารถนี่นะฮะจุดเกิดเหตุครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ ห้า พฤศจิกายนครับถนนสายโคกสำโรงหนองม่วง
อำเภอโคกสำโรงที่ลบบุรี ที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนนะฮะ
รถเก๋งสีขาวเนี่ยนะฮะสภาพพังยับเยินเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับนำร่างผู้ตายทั้งสามคนออกมาได้สำเร็จ
แล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนออกมาได้
ผู้เสียชีวิตครับทราบชื่อก็คือคนขับเนี่ยเป็นนายชัชวานอายุ ยี่สิบสาม
หลังจากนั้นครับอีกสองคนนั่งโดยสารมาด้วยคือนายพานุเดชอายุ ยี่สิบ
นางสาวจุภาพรอายุ ยี่สิบ เสียใจด้วยนะครับ กับทั้ง สาม ครอบครัว
อีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บสาหัสคือนางสาวพิจิตราอายุ สิบแปด ปีครับ
ส่วนในฝั่งรถบัสนั้นมีพนักงานบาดเจ็บ ห้า คน
พนักงานขับรถรับส่งพนักงานหรือว่ารถฝั่งของรถทัวร์รถบัสคันนั้นนะฮะ
นายประทินเล่าว่ารับพนักงานมาจากจังหวัดสระบุรีจะส่งกลับบ้าน
พอมาถึงที่เกิดเหตุรถเก๋งขาวเนี่ยเหมือนขับข้ามกินเลนมาในฝั่งรถผมที่ขับมาอยู่
ในระยะกระชั้นชิดเลยก็เลยหักหลบไม่ทันชนประสานงาอย่างจังฮะ
จากนั้นตำรวจคุมตัวคนขับรถรับส่งพนักงานหรือว่ารถบัสสีเหลืองคันนี้นะครับ
ไปสอบปากคำต่อที่สพโคกสำโรง

ส่วนผู้ตายนั้นก็ประสานญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
เราเดินทางไปที่วัดหัวสำโรงอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีครับ
เป็นสถานที่ตั้งสวดศพนางสาวจุภาพรหรือว่าน้องเค้ก
นั่งโดยสารมาในรถเก่งคันดังกล่าวด้วย
ได้คุยกับย่าของผู้ตายคุณย่าสุนทรโศกเศร้าเสียใจครับ
เนื่องจากว่าน้องเค้กเนี่ยเป็นหลานที่ย่าเลี้ยงและดูแลมาตั้งแต่เขาแรกเกิดนะครับ

ก่อนเกิดเหตุน้องเค้กโทรมาขอว่าย่าหนูขอไปงานแต่งเพื่อนนะ
ก็ไม่คิดว่านั่นจะเป็นคำขอครั้งสุดท้ายของหลานย่า
น้องเคก็คือผู้หญิงด้านขวาที่เห็นเนี่ยนะฮะตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่

จากนั้นครับเราเดินทางไปที่บ้านของนายชัชวานหรือว่านายโอมเป็นคนขับรถเก๋ง
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วย
สถานที่ตั้งสวดศพเนี่ยนะฮะจัดขึ้นที่บ้านบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ในโอมนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ พ่อกับแม่บอกว่าช่วงสายศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกา
ลูกมาขอเงิน หนึ่งพัน บาท บอกว่าเดี๋ยวจะไปงานแต่งเพื่อนที่หนองม่วง

สิ้นปีนี้ครับลูกตั้งใจจะบวชทดแทนคุณให้กับพ่อและแม่

แต่สุดท้ายลูกมาด่วนจากไปกระทันหัน
แม่เนี่ยเล่าลางสังหรณ์ให้ฟังระหว่างที่เล่าไปแม่ก็ร้องไห้ครับ
บอกว่าก่อนที่ลูกชายจะมาขอไปงานแต่งงานเนี่ย

เดี๋ยวผมจะแต่งชุดไทยหล่อแล้วส่งรูปมาให้แม่ดูนะทางโทรศัพท์
แม่ก็ตั้งตารอเลยว่าวันที่เขาจัดงานแต่ง

แม่อยากดูลูกว่าแต่งตัวหล่อแค่ไหน
ในไลฟ์ไม่เห็นลูกชายอยู่ในนั้นเลยครับ
เห็นเพียงแค่เจ้าบ่าวเหมือนโบกมือทักทายให้กับคุณแม่แค่นั้นเอง

ฝันเห็นลูกชายโดยที่ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเลย
พอรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละฮะมีโทรศัพท์โทรมาหา
แล้วแจ้งข่าวร้ายให้แม่ทราบครับ
อตังค์ไปพันหนึ่ง พอไหมลูกพอเดี๋ยวเขากลับมาทำงานใช่ไหม แต่เราก็ไม่ตอบอะไร ขับไปกัน
ดีๆนะลูกรถลาอย่าไปขี่ไปกับเขานะลูกนะครับ ขอบคุณมากครับ อยากได้ลูกคืนอยากได้ลูกคืนมา
นี่ครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวนี้

ทางผอสำนักงานคปภนะฮะ
จังหวัดลบบุรีเนี่ยไปพบกับญาติของ ผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็เป็นผู้โดยสารที่ประสบอุบัติเหตุ
จะได้สินไหมในพรบห้าแสนบาท
และประกันภัยแบบสมัครใจ หนึ่ง ล้านบาท
รวมแล้วหนึ่งล้านหกแสนบาทต่อคนที่เป็นผู้โดยสารนะครับ
ส่วนคนขับนั้นต้องพิจารณาอีกครั้งจากทางตำรวจว่า
สาเหตุนั้นคนขับเกิดจากอะไร
มันจะมีผลต่อการพิจารณาเรื่องของการที่ประกัน
จะให้การคุ้มครองหรือว่าดูแลเยียวยาด้วย
ตรงจุดนี้เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและบทสรุปอีกครั้ง
ในขณะที่อาการของผู้ที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
นางสาวพิจิตราที่อายุเพียง สิบแปด
แล้วเป็นแฟนกับนายโอมคนขับรถเก่งนั้น

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ